สวัสดีค่ะพี่ป๋อ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า สวัสดีครับผม
ขอบคุณมากที่พามาอิ่มอกอิ่มใจอิ่มข้าวฟรีมื้อนี้ ดีไหมฮะ
ดีไหมฮะดีค่ะดีใจมากครับจริงเหมือนได้สองเด้งเลยนะฮะ
คือเลี้ยงแฟนคลับด้วยแล้วเลี้ยงพี่นักข่าวด้วยครับเพราะว่าจริงเราก็เป็นเหมือน
เหมือนพี่น้องกันในในการทำงานครับผม เดี๋ยวก่อนวันนี้เล่าก่อนว่าเรามาทำอะไรกัน
แล้วก็เพื่อนกินข้าวของดิฉันเยอะแยะมากรวมรวมอายุนะคุณผู้ชมน่าจะประมาณพันกว่า
รวมพี่ป๋อไปด้วยคนหนึ่ง ขอบคุณมากนะไม่ควรตอบคำถามนี้เลย
ก็ก็ส่วนใหญ่แฟนคลับมันก็จะโตตามเรานะคือตอนนั้นน่ะพี่อายุยี่สิบห้าเนี่ย
แฟนคลับพี่ประมาณแบบสิบห้าสิบหกอะแล้วลองบวกไปอีกสิตอนนี้พี่อายุสี่สิบกว่า
เขาก็โตขึ้นไงบางคนมีลูกนะบางคนเอาลูกมานะบางคนก็แบบเดินไม่ไหวแล้วก็มี
เออดูสิต้องประคองประคองกันมารุ่นใหญ่ครับผมแต่เราเตรียมรถพยาบง
รถพยาบาลกันไว้เรียบร้อยเผื่อแกแกโย่งแกโยกแล้วแกแบบฮึบฮึบฮึบ
อย่างเงี้ต้องปั๊มนิดนึงอะไรก็ว่าไป เรียกว่าเป็นแฟนคลับรุ่นบุกเบิกโตมาด้วยกันเลย
ก็ว่าได้นะคุณผู้ชมแล้วขอถามหน่อยละกันมาวันนี้รู้สึกแบบอิ่มอกอิ่มใจ
อบอุ่นขนาดนี้แฮปปี้ไหมพี่ป๋อเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรต่อมีอะไรมานานแล้วนะ
ที่สุดที่สุดต้องบอกว่าในช่วงเวลาที่เรามีความทุกข์เนี่ยและให้เรานึกถึงวันแบบนี้
มันก็เป็นวันดีซึ่งซึ่งเรารู้สึกว่าแบบคนกลุ่มนี้ไม่รู้จักกับเราในทาง
ทางกายภาพหมายว่าในทางอะไรเลยนะไม่ใช่ครอบครัวไม่ไม่มีได้เป็นญาติพี่น้องกันมา
แต่เป็นคนที่ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชอบงานของเราแล้วคิดดูว่ามันต้องใช้เวลาตั้งสิบหกปีอะ
ในการที่แบบเขารู้จักเราเขามีโอกาสเกลียดเราก็ได้แต่ว่าบางหลายคนเนี่ย
ก็ยังรักกันอยู่แล้วก็แล้วทุกครั้งที่เราท้อแล้วทุกครั้งที่เรารู้สึกไม่ดีเนี่ย
ลองนึกถึงรอยยิ้มของคนพวกนี้ว่าไม่ได้มีเรื่องผลประโยชน์มีเรื่องของความรักล้วน
แล้วมันอยู่นานมากแล้วมันสอนเราว่าเออเห็นไหมไม่ว่าเราจะอายุผ่านไปนานขนาดไหน
ความรักนั่นแหละที่มันยังทันสมัยและมันยังวัยรุ่นอยู่เสมอ
พี่ป๋อเป็นพี่เป็นพี่ชายคนนึงเป็นพี่ชายที่ดี เป็นพี่ที่อบอุ่นเป็นพี่ที่คอยสอนน้องตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ข้อคิดข้อคิดบางเรื่องของพี่ป๋อก็มาใช้กับตัวเราได้
อบอุ่นน่ารัก แล้วก็เป็นกันเอง แล้วก็ ยังไงอะคือ เหมือนเดิมตลอด
เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่วันแรกจนถึงณวินาที

เหมือนเดิมดำมาตลอดเลยค่ะไม่มีขาวขึ้นเลย

อยากบอกว่ายังไงก็พี่ป๋อก็คือพี่พี่ป๋อ
เรารักพี่ป๋อตั้งแต่เริ่มต้นยังไงตอนนี้ก็คือยังรักพี่ป๋อเหมือนเดิม
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
คู่เนี่ยเราได้คุยกับแฟนคลับด้วยและแฟนคลับพี่ป๋อนะคะบอกเอาไว้ว่า
สิ่งหนึ่งเลยนอกจากความน่ารักแล้วก็อัธยาศัยดีของพี่ป๋อ
สิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยนคืออะไรรู้ไหมความดำพี่
เออว่ะจริงอันนี้ก็ไม่เถียงครับผม
คือผมเป็นเหมือนคล้ายต้นไม้ครับอยู่ได้ด้วยแสงครับผม
คือเวลามีแสงแล้วผมน่าจะเจอจรัสขึ้นมาทันทีเลยนะครับผม
เดี๋ยวขอรบกวนกล้องทางไทยรัฐปรับจูนให้ผมนิดนึงแล้วกันนะครับผม

สิบปีข้างหน้าปนัทธวุฒิจะยังเป็นปนัทธวุฒิอยู่หรือเปล่า
ยังเป็นลุงป๋อหรือว่ายังเป็นพระเอกได้อีกไหมยังไหวอยู่อะพี่

ก็เอาเอาตามสภาพอะครับคืออันนี้มันต้องอยู่ที่คนดู
แล้วก็มันอยู่ที่ผู้ใหญ่ด้วยมันหลายอย่างครับคือ
แต่ผมว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ติดกับไอ้คำว่าพระเอกมานานแล้วฮะ
คือผมเป็นนักแสดงเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นบทอะไรผมก็ต้องเล่นให้ได้
ผมเคยเล่นเป็นบทนักแสดงสมทบจากละครเรื่องจากภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงด้วย
เพราะฉะนั้นก็คือบทสมทบผมก็เล่นได้
อะไรที่มันเป็นบทแล้วมันมีอะไรให้เราเล่นเนี่ย
เราคิดว่าเรายึดตรงนั้นเป็นหลักเป็นหัวใจในการทำงานของเรา
ผมว่าไม่ว่าจะเป็นกี่สิบปีเราก็อยู่ได้
บทบาทไหนดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ป๋อแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของพี่ป๋อทุกคนด้วยนะคะ